ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้อยากจะบอกลูกคนนี้ว่า

ไปด่าแม่คุณผู้ชมใช้คำว่า
คือด่าแรงมากแหกปากด่ากลางโรงพยาบาลเลยนะคะ

เนี่ยเขาแอบถ่ายคลิปมาให้เราได้ดูกันคุณผู้ชมไปดูกันนะคะแล้วต้นเรื่องเนี่ยเกิดจาก
อะไรเดี๋ยวเล่าค่ะ ป้าเป็นป้าเป็นอะไรกับเขาเนี่ย เป็นแม่ เป็นแม่เขาเลยใช่ไหม คนเล็ก

คุณผู้ชมภาพที่เราเห็นเสียงที่เราได้ยินเนี่ยคลิปนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยสังคมเมืองพุทธนะ
แล้วผู้หญิงเสื้อเหลืองตะโกนบอกกูไม่ใช่แม่มึงนะกูไม่ใช่ลูกมึงนะ
ป้าแกยายแกได้แต่นั่งอึ้งอ้าปากค้าง
แล้วเสียงที่เราดูดไปเนี่ยด่าแม่ ดอกไม้สีทอง ตัวเฮียด่าอย่างเงี้ยคุณ เออครับ

ตอนแรกคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็ตกใจว่าเอ๊ะใช่แม่จริงหรือเปล่า
เพราะผู้หญิงคนนี้บอกไม่ใช่แม่แล้วก็ไม่ใช่ลูกไง
พอเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นค่ะเราก็ต้องไปตรวจสอบ
ทีนี้ทีมข่าวตรวจสอบเบื้องต้นได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
แม่ลูกคู่นี้เป็นแม่ลูกกันจริงนะเขามาโรงพยาบาลด้วยกัน
แล้วลูกสาวก็คือเสื้อเหลืองที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขามีอาการป่วยทางจิตแต่ไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองเนี่ยป่วย คนเป็นแม่ก็รู้อยู่เต็มอกว่าลูกป่วยทีนี้ทำไงอะลูกสาวไม่ยอมมาหาหมอหลอกล่อมาทุกวิธี อ่า
ทางมาได้ที่โรงพยาบาลสำเร็จแต่พอลูกสาวมารู้
ตรวจสุขภาพจิตเท่านั้นแหละค่ะอาการทางประสาทกำเริบ
ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ให้เราได้เห็นกันนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องที่จริงแล้วหลายคนก็ไม่ยอมรับนะ
ตัวเองป่วยทางจิตคือมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะค่ะ
ก็รักษากันไปมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
จริงแล้วที่ฉันเคยคุยกับคุณหมอจิตเวทนะว่า
ในสังคมเนี่ยคนที่เป็นอาการป่วยทางจิตมีเยอะมากนะ
แล้วเกือบจะทุกคนนั่นแหละแต่ว่าอาการน้อยมากเนี่ยต่างกัน
เพราะฉะนั้นแล้วก็ยอมรับความจริงแล้วก็รักษากันไปนะ
ใช่แต่คนป่วยส่วนใหญ่ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองป่วย
แล้วก็ไม่ยอมรับความจริงก็ต้องอาศัยคนในครอบครัวนี่แหละ
แล้วก็คุณหมอบำบัดกันต่อไปนะครับ